กรรมการธนดลอยู่เบิกและกรรมการสุวิทย์กาลีจิ
มีความเห็นเหมือนกันให้ยอดภูหลวง สี่สิบแปด และฝ่ายน้ำเงิน
ครับมังกรเพชรสี่สิบเก้าครับสามเสียงเอกฉันท์ครับ ภาษามวยเขาว่ากันว่าแพ้ตีนเดียวเลย อ่า ครับ
คือต้นต้นเป็นของแดงไปปลายของน้ำเงินนะครับยกห้าโดนตีนซ้ายตีนนั้นเรียบร้อยเลยครับ
ไปเซด้วยนะอ้าวเบียดกันสูสีทั้งคู่แรกส่วนคู่ที่สองการถ่ายทอดสดเนี่ยมุมแดง
ถือว่าเป็นขาประจำที่นี่นะครับมาที่นี่แล้วหกครั้งนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่าที่เคยแพ้มาเก็บความแค้นมาสี่ปี
วันนี้ล้างตาได้ไม่ได้น่าสนใจนะครับก่อนอื่นติดตามวิทยา
ฝ่ายแดง จอมโหดศอกอาบยาพิษ ลูกฟัน
ล้างผลาญไม่มีถอย เขาคือ ยอดขุนพลวอยืนยงปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน ขุนศอกร้อยเข็ม ลุยปัก จับฟัน ละเลงเลือด เขาคือ พยัคฆ์หิรัญชอห้าพยัคฆ์ ครับมวยคือคู่ที่สองนะครับ ฝ่ายแดงยอดขุนพลวอยืนยง ชื่ออิทธิพลหานธงชัย
อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดหนองคาย ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบสี่ แพ้ เก้า เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเมืองชนเล็กพอสวนทองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินพยัคฆ์หีรันหรือแลมโบ้ต๊อกจ่าอากาศชห้าพยัคฆ์นะครับ
ชื่อจริงเกียรติศักดิ์คะสีทองอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดสกลนคร
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สิบสอง เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะ ที เค โอ ยอดคมสิงห์สิงห์มาวินยกที่ สาม ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมวยคู่นี้เมื่อเช้ามาพอดีทั้งคู่เลยครับ
มุมแดงมาที่นี่หกครั้งแล้วนะครับชนะสามแพ้สามครับสถิติของเขา
ขณะที่น้ำเงินนี่เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ
คู่ที่เคยเจอมาแล้วที่ครั้งที่สองนะครับ
คู่นี้เคยเจอกันไหมที่จังหวัด อุดรนะครับเมื่อ สามสี่ ปีก่อน
วันนั้นเป็นมุมน้ำเงินเลยครับชนะมาแม่วันนี้มาล้างตาที่นี่นะครับ

ครับผู้ห้ามบนเวทีนะครับ อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
ฝ่ายแดงนี่ เสริมธนิกุลครับ
เป็นผู้ถอดมงคลให้ ยอดขุนพลหรือขุนพลน้อยรพีพัฒน์รีสอร์ทครับ
มุมน้ำเงินก็มี พี่เอียดนะครับ พี่เอียดชห้าพยัคฆ์ครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับ เจ้า ยอดขุน เจ้าพยัคฆ์หิรัญเลยครับ
เดี๋ยวดูนะครับมวยคู่นี้ น้ำเงินเคยชนะมาแต่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันครับติดตามยกที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมคู่แรกนะครับคะแนนออกมาแล้วนะครับมังกรเพชร สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ทั้งสามคนเลย
แค่งเดียวครับแม่คนที่เชียร์ทางยอดภูหลวงไว้ตอนนี้ยังพัดไม่หายเลยพี่ปาก
แฟนหน้าตู้เขาโทรมาเลยโทรเข้ามือถือผมเลยนะ
บอกว่าเนี่ยไอ้เจ้าบะบ้านหมออย่างเงี้ยคุณเอียดมินบุรีอย่างเงี้ย
ก็รู้อยู่ว่ายอดมวยไทยรัฐมันพลิกตลอดผมไม่เข็ดโดนอีกแล้ว อืมโอ นี่ สี่ยกท่านต่อที่ดูแล้วเข้าเน่าหมดเลย อะ เขาเชียร์กันทุกนาที นะศึกย้ อดมวยไทยรัฐโดยทรง ชัยรัตนสุบรรณเขาเชียร์กันทุกนาทีไงพี่ปาก มันกินนิ่มนะถ้า พูดถึงจริงๆถ้าหมดสี่ยกนี่กินนิ่มมาแล้วนะ ก็บอกแล้วว่ายอดมวยไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได้
แล้วสามนาทีสุดท้ายโดนตีนเดียวทองหายไปบาทหนึ่งเลย

ความเจนเวทีเยอะกว่านะครับ
ซุปเปอร์แหว่งกางเกงสี แดงนะครับน้ำเงินนี่พยัคฆ์ แม่
รันชออาพยักษ์เพิ่งจะมาครั้งแรก เมื่อกี้คุณเห็นไหมถอดมงคลฝ่ายน้ำเงิน

เสียเอียดเสียชายเสียหลวง

เสียทั้งนั้นเลยตอนนี้ทำมวยกำลังขึ้นมากเลยชอห้าพยักษ์นะ

นี่แหละครับกำลังมาแรงแต่วันนี้จะแรงหรือเปล่า
เพราะว่าขวัญใจยอดมวยไทยรัฐตรงนี้ครับ
คือจากการสอบถามเนี่ยกางเกงสีแดงแฟนเขาเยอะนะ
ก็เกิดขึ้นได้ครับที่ตรงนี้อย่าไปมองแบมวงโบบวมหมดเลย นี่การจัดการวิเคราะห์คู่มวยต่างๆ สี่สิบ ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์โดยทรงชัยรัตนสุบรรณ

อยู่ที่ไหนอยู่ที่ป่าเข้าไปดูกัน

ขนาดสี่ยกเมื่อสักครู่นะครับกางเกงสีแดงขนาดว่าไม่ได้มากมายนะ
ไม่โบมากยังไปเลย

ดำรงวินิตกุล อ้าวอย่าอย่าอย่าไปมั่นใจต่อหลายนะเซียนท่านต่อทั้งหลายนะเซียนบะบ้านหมออย่างเงี้ยอ้าวเซียนสจเล้งอย่างเงี้ยอย่าไป

ต่อไล่จิ้มไม่ได้นะ สระบุรีเดี๋ยวจะบ่นว่าพลิกอีกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ บ้านหมอนี่สระบุรีเปล่า ก็ไม่เข็ดนะถ้าพูดถึงนะแฟนมวยสุดยอดมวยไทยรัฐนี่ไม่เข็ดจริงๆนะ
ต่อแล้วต่ออีกต่อแล้วต่ออีกใช่ไหม
ประเภทม้วนเดียวจบนี่หายากมากเลยนะ

ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นยากยาก
ในช่วงปลายยกที่หนึ่งนะครับ

น้ำเงินในทีมของชห้าพยักษ์

วอยืนยงมาไกลเหลือเกินหนองคาย

โยกกันไปขยับกันมาหมดยกแรก
ครับมวยคู่ที่สองนี่ผ่านมาแล้วยกแรกครับ
โอ้ทางด้านพยักษ์หิรัญนี่เล่นจังหวะ
เตะตัดล่างทำให้ยอดขุนพลนี่เสียหลักล้มลงไปนอนเลย

เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับครับอ่า

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

ชมกันต่อนะครับยกที่สองแม่
แฟนในศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีทีวีมหาชนท่านผู้ชม
หมดยกแรกครับเกี้ยวเจ้ามาแล้วพี่ป่าแสดงว่า
แฟนในศึกยอดมวยไทยรัฐนี่เขาเชียร์กันทุกนาทีเลย
คุณอนุมัติคุณรู้ไหมว่ามวยของยอดมวยไทยรัฐตรงนี้นะ

ถ้าหยุดเล่นเล่นไม่ต่อเนื่องแข้งนั้นจะไม่มีผลในคู่แรกที่ผ่านมา ถูกต้องนั่นละ

ผมยังเห็นบางคนเซ็นเช็คไม่เสร็จเลยพี่ป่า

อย่างที่เราพูดกันไว้ต้นรายการนะนะ
ไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยผิดหวังนี่คือ

แล้วเวลานี้ขาใหญ่มารวมตัวกันอยู่ที่สตูดิโอ

ผมเขาไม่ได้โม้ จริงๆอะ เออไม่ได้โม้อ่าไม่ได้โม้

ทีมงานตีเล็กลามินทาโตบังบอล
หมูสะพันธุ์ใหม่ยุทธศักดิ์ล็อก

กิจ แต่ว่าเกมบนเวทีแข้งขวาเตะ
ชุมพลอินทยศสับมือให้ชกเลยนะครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ต้องใกล้ๆ
สองยกนี่โดนเกี่ยวล้มลงไปเสียจังหวะไปหลายทีแล้ว

วันนี้ทีมงานชอห้าพยัคฆ์เนี่ยมากันเพียบเลยนะ

คายนู่น เออ

แข้งซ้ายหน้าเตะครับ

ส่งมวยดูสุขุมกว่าด้วยนะน้ำเงินเนี่ย

ขยับเปิดเกมตลอดนะครับยอดขุนพล

ออกอาวุธอาวุธต้องออกต้องเตะ ต้องต่อยขึ้นมาต้องเตะต้องต่อยนี่แหละครับ

ใช่คะแนนมันจะไม่มีด้วยที่สำคัญที่สุดทางพี่แอนราชดำเนินเน้นมาแล้วนะครับ
ต้องชกให้สนุกเพราะใช้กรรมการของบิ๊กแอร์ราชดำเนิน
ขยับเดินเข้าหาตลอดครับยอดขุนพล
บวกศอกสะดุ้งนิดนึง

เห็นแล้วเห็นแล้ว อันตรายทั้งคู่ครับคุณผู้ชม
ไม่ได้มีแข้งอย่างเดียวมีศอกเข้ามาด้วยครับยอดขุนพล
แพ้ชนะกันที่ยกสี่ยกห้าครับคุณผู้ชม
ความสนุกที่ตรงนี้ดูได้ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงแข้งซ้ายไม่เตะครับหลอก ยึก ยึกป้องกันยากเหมือนกันนะครับ มี หลอก อย่าหลอกตัวเองนะบวกหมดยกที่สองเข้มข้นครับ มวยคู่ที่สอง
เราผ่านมาแล้วกับสองยกนี่ทางด้านพยัคฆ์หิรัญเนี่ยเตะตัดล่างทำให้ยอดขุนพลเสียหลักล้มไป ครับพยัคฆ์หิรัญเตะซ้ายเข้าที่ต้นขา
ยอดขุนพลสับศอกแรกเลยครับ
คู่นี้เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่

ทำให้อาจารย์ชุมพลนี่ไม่พอใจแล้ว

ยกสามคงจะชกกันแน่นอนนะครับ
ยอดขุนพลนี่ก็ซ้อมอยู่ท่าบ่อหนองคายนะครับ
ค่ายมวยสายันยิ้มเลยครับ

ยกนี่ดูชั้นดูเชิงชิงเหลี่ยมแข้ง
ยกนี้ครับแม่ถ้ายังชกน้อยนี่ผู้ชี้ขาดบนเวทีชุมพลอินทยศสับมือให้ชกอีก

โปรโมเตอร์ทรงชัยโทรศัพท์กิ้งกลางมาเลยกำชับทีมงานเลย แว่นโบ
แว่นบางเขนไปอยู่ที่มุมน้ำเงินเทพธรรมะไปอยู่ที่มุมแดง
กำชับนักมวยให้ออกอาวุธนี่คือโปรโมเตอร์ทรงชัย
แพ้ชนะนี่ไม่สนใจขอให้ชกสนุกขอให้ออกอาวุธกันโดยตลอด

ยอดขุนพลมานิ่งมารอมาแทรกจ้องไม่ได้ครับ
สองดูแล้วพยักฮิรันนี่ทำได้ดีกว่านะครับ

ซ้ายทั้งแถบครับเตะซ้ายต่อยซ้ายมีศอกเข้ามาบวกด้วยน้ำเงิน

จะเลาะตั้งรับนี่ต่อยท้อง
ต่อยท้องหมัดมัดขวาเล่นลำตัวอย่างเดียว
แม่มีเน้นนะครับเหมือนเทพธรรมะสั่งเลยนะครับ
บอกแม่มีจิ้มลำตัวต่อยที่ลิ้นปี่ด้วย

ทีมงานสั่งแล้วขึ้นมาต้องออกอาวุธต้องเตะต้องต่อยถ้าเต้นไปเต้นที่ผับไม่ได้นี่มัน
มวย เอาละตอนนี้เห็นไหมยกนี้ใส่กัน
สนุกเลย ล็อกในปั้มเหนียวเหลือเกินนะ เจ้าพยัคฆ์หิรัญ แม่วันนี้ลักษณะเหมือนมาดีเลยนะน้ำเงินนะเหมือนมาแบบขนาดมาครั้งแรกนี่ไม่ได้ตึงเสียงเชียร์เลย

ฟันด้วยศอกงัดด้วยศอกเจอแข้งซ้ายตามด้วยแข้งขวาจัวลม
เอาละต้องขยับครับเปิดเกมเข้าหายอดขุนพล

ถ้าเดินเข้าไปทรงนี้ยอดขุนพลเหนื่อยเหมือนกันนะ
เดินแล้วต้องออกด้วยนะครับว่าแม่ยังฝ่าตีนซ้ายเข้าไปไม่ได้

โอ้โหเสียจังหวะคอเกือบขาดอะ
นี่แหละการทำมวยมาตรฐานการทำมวยแบบคุณภาพมันต้องแบบนี้ครับ
วงในเจอแข้งขวาเจอหมัด ดันเข้ามาทำลายจังหวะเข้าไม่ได้

ไปเจอจุกจิกจุกจิกออกตีนซ้ายตีนขวานี่หนักเร็วนี่เท่ากันเลย

ต่อยท้องแข้งขวาโอ้เจอศอกซ้ายแม่

โอ้โหปั้มแข็งปั้มเหนียว

น้ำเงินนี่ยังหาช่องโหวไม่เจอเลยนะ
ออกอาวุธได้แล้วการป้องกันตัวนี่ดีด้วยนะครับ
ยอดขุนพลนี่ยังจับจังหวะไม่ถูกเลย

หมัดเท้าเข่าศอกมาครบเลยพยักฮิรัน
รับไปมากพอสมควรนะยอดขุนพลแต่

เป็นเพียงปลายยกที่สามเจอศอกเจอแข้ง

ขยับฮุกด้วยซ้ายตามด้วยขวามา

เกิดขึ้น มีอะไร อ้าว ดูดูอะไรจะเกิดขึ้นหมดยก เข้เขียวว่าไงจระเข้ เขียว ครับมวยคู่ที่สองมาแล้วผ่านมาแล้วสามยก
ต่อยหมัดโอ้โดนพยัคฆ์หิรัญนี่เขี่ยล่างเสียหลักล้มลงไปนอนเลยครับ
ยอดขุนพลก็เดินเข้าหาครับ
โดนพยักษ์อีรันนี่สับสอก

สองไฟล์หลังที่สับสอกชนะน็อกมาสองรายแล้วนะครับ
ช่วงปลายนี่มุมแดงก็เริ่มจะแรงขึ้นมานะพี่ชัยนะ ใช่

ฝ่ายน้ำเงินโดนหมัดเนี่ยอาการไม่ดีเหมือนกัน

หยุดไปนิดนึงครับพอตั้งหลักได้เดี๋ยวดูยกสี่เลยว่าทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่า

จิ้มลำตัวเอาหมัดจิ้มลำตัวก่อนครับ

แค่งนี่ลืมไปแล้วเหลือหมัดกับศอกเลยเนี่ย
มันสนุกทุกวินาทีครับคุณผู้ชม
นี่คือมวยทีวีคุณภาพอีกรายการหนึ่งครับ
ไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ
ความสนุกตรงนี้ครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
อย่างที่ท่านเห็นได้ชมอยู่ในขณะนี้
อย่างที่ผมบอกว่าสี่สิบโอ้โหหักลูกนี้เป็นไง

ต้องต้องติดตลอดอาวุธอะไรมีต้องใส่ให้ไม่มีหยุดแล้วครับ
ตอนนี้แม่แต่ว่าฝ่ายน้ำเงินนี่ก็เหลือร้ายจริงๆครับ
ยิ่งชกยิ่งได้ใจด้วยดิพี่ป่าน้ำเงินเนี่ยมา
แรงแรงแล้วแรงได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ

ทำอะไรต้องรีบทำเลยแม่เสียจังหวะไปหมดเลยวันนี้
เข้ามามันซีซัวพระไปหน่อยนะยอดขุนพลจับบนล็อกไม่อยู่
เน้นในเน้นในรูดมาล็อกมาล็อกมา
เอาขวาตีพยายามโต้เกี่ยวเกี่ยวแล้วแทงด้วยซ้ายครับ
พยัคฆ์ฮิรันแม่เหลี่ยมดีเหลือเกินเกี่ยวขาตีเข่าซ้าย
โต้โต้คืนเข้าขวาแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงมาเกี่ยวหักล้มเสียหลัก
เริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมา เริ่มจะแรงขึ้นมาถือว่าทำได้สวยนะครับ
ดอกนี้เสียเสียจังหวะหรือเปล่าโอ้โหวิ่งเข้าไปชนเลย
เบียดกันไปเบียดกันมาโอ้โหเอาคืนทันควันเหมือนกันครับ
ยักษ์ฮิลัน โอ้โหเยี่ยมยอดครับนี่คือ มวยทีวีที่เยี่ยมยอดอีกรายการหนึ่งครับคุณผู้ชม
ฟันด้วยศอกทุกรูปแบบครับเอาอาวุธมวยนี่ โอ้โหดูครับ
ลุ้นกันเชียร์กันแบบชนิดโอ้โหใจหายใจคว่ำทั้งคู่แล้วครับคุณผู้ชม
แล้วสองสามไฟล์หลังนี่พยัคฆ์หิรัญนี่ศอกนี่ไม่ธรรมดาด้วยนะครับยิ่งชกยิ่งได้ใจ
ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ไม่มีหมดไม่มียุบครับ
เหลี่ยมตัวดีเหลือเกินไฟแดงก็ดื้อไม่เลิกครับ
ซ้ายแทง แม่การฟิตซ้อมนี่สำคัญมากครับนี่แหละครับ

ใครหมดนี่ก็เข้าเพชรทันทีแล้วครับเปิดเกมตลอด

ลบคูณหารไม่เอาครับเอาบวกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ยอดขุนพล
ไม่หมดไม่ยุบแข็งแรงทั้งคู่แข็งแรงทั้งคู่มา
ลุ้นในอย่างเดียวเอ้ายอดขุนพล
เจอหมัดแทงด้วยซ้ายเจอหมัดแทงด้วยซ้าย
โอ้โหรับเยอะเหลือเกิน โอ้เยี่ยมต่อยไม่เข้าครับ

เราใจจริงสุดยอดกับมวยทีวีจริงครับคุณผู้ชม
โอ้ต่อยแล้วแม่ผิดเป้าผิดจังหวะไปหน่อยนึงนะครับ

จิ้มหมัดผิดครับโดนเชือกเชือกขาด
เหลือหมัดกับศอกครับตอนนี้ล็อกแล้วตีได้เปล่าแย่

ศึกยอดมวยไทยรัฐมาดูวันนี้อึ้งทึ่งเสียวไปเลย

สุดยอดครับแข้งขวาเตะหมดยกที่สี่
ครับมวยคู่สองผ่านไปแล้วสี่ยก
โอ้โหทางด้านยอดขุนพลนี่เครื่องติดเดินเข้าหา
เตะขวาต่อยหมัดซ้ายขวาสลับเลยครับ
ทางพยัคฆ์หิรัญก็รอจังหวะเสียบเข่าเสียบเข่าซ้ายเข้าลำตัว
โอ้โหยอดขุนพลกระโดดเข่าลอย

ดุ เดือดนะ คู่นี้อ่า ต้นๆไม่ค่อยออกอาวุธครับแต่หลังนี่ออกอาวุธไม่ไม่มีออกทุกอย่างเลยครับ

ก๊อกสองเร่งเข้าใส่เลยครับเดี๋ยวดูทันไม่ทัน
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแม่ถ้าต่อยแบบนี้เดี๋ยวต้องไปบอกจระเข้เขียวนอกจากมวยน็อก
ถ้าชกสนุกนี่เดี๋ยวต้องบอกจราเข้เขียวแจกบ้างแล้วนะ
เพราะชกกันสนุกจริงๆนะ พูดไม่พูดได้เต็มปากเลยนะว่านี่คือความสุดยอดของมวยทีวี
โอ้โหนี่ยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
ก่อนชกนี่ ยังงงอยู่พยัคฆ์หิรัญจะเอาอะไรมาสู้พี่ปานะ ทุกคู่
มันต่อยไม่เข้าเป้านะหมัดน่ากลัวนะเสียวทุกหมัดนะ
ชกน่ารักมากเลยนะวันนี้ ไม่โดนไง ต่อยเยอะแต่มันไม่โดนไงไม่เข้า มันไม่โดนอะไม่โดนไม่โดน ซ้ายฮุกขวา
มาตรฐานจริง ๆ นะพยัคฆ์ฮิรัน

พยายามดูเลยเอาเลย เลือกเลยตอน
ยังไม่ท้อนะพยายามตลอดนะครับไอ้เจ้ายอดขุนพล
ท้อไม่ได้ต้องเดินครับโอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ยังมีก็ยังต้องเดินต่อ
ใครยังไม่เคยเห็นฟอร์มพยักฮิรันออกตู้ทางศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้เห็นแล้วติดตาเลย
เหมือนทวนกกรรมนาศจำได้มามาครั้งเดียวนี่แฟนมวยติด
ต้องยอมรับว่าการทำมวยของชห้าพยักษ์นี่เขาสุดยอดมาก

มาแต่ละตัวแต่ละตัวนี่คุณภาพเลยนะ
เรื่องของพละกำลังนี่ไม่มีหมด คงเส้นคงวาตลอด
มาใส่เต็มที่แล้วยกสุดท้ายนี่มันทำไม่ได้จริงไง

ก็ไม่ว่ากันนะแม่ผู้ชนะก็
แล้วก็มันคาดไม่ถึงว่ามันจะต่อยได้ดีแบบนี้นะ

แฟนมวยนี่แม่สามยกยังกล่าวว่าน้ำเงินหมดไหม
ไหมนะ เดี๋ยวยังมีคู่นะคู่ต่อไปยังของชห้าพยัคฆ์อีกนะ

ไอ้เจ้าโบวี่ อ่า โบวี่บ้านด่านนะ

ในเครือข่ายเดียวกันเครือข่ายเดียวกัน
ถ้าถ้าถ้าไอ้เจ้าโบวี่หรือบ้านด่านผ่านไปอีกนะต้องต้องยกยกโป้ให้เลยชอห้าไป
ถ้าผ่านอีกนี่ต้องต้องขึ้นชั้นขึ้นไปอีกแล้วพี่ป่า
ไม่เราต้องมีรางวัลให้กับชห้าพยักษ์
ต้องมีรางวัลด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปกระซิบจระเข้เขียวหน่อยละ อืม
ทีมเสียชายเสียเอียดเสียหลวง หลายเสียเหลือเกินเขารวมตัวกันนะนะ
คนละชุด
ถ้าชุดเดียวกันนี้ยุ่งเลย
มายังยังยังพยายามต่อ ยังมีฮึดอะยังมีฮึดนะ

แม่ถ้าบวกขึ้นไปนี่มันเห็งขึ้นมามันหล่นได้ไงพี่ป่าใช่ไหม

เอานะเอานะคนให้กำลังใจยังมีอีกเยอะนะ

เพราะยกเพราะคู่ก่อนหน้านี้ตีนเดียวยังบ่งบอกผลแพ้ชนะได้นะพี่ ป่า อืม
ใช่ไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
นี่แหละครับ ยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์ครับ
และการออกคู่มวยแต่ละคู่แต่ละคู่ออกมานี่พี่น้องแฟนมวยสบายใจได้เลยนะครับ
ขึ้นมาต่อห่างขึ้นมาไม่มีคนเล่น อะไรอย่างนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
เพราะว่าโปรโมเตอร์ทรงชัยจะทุกวันจันทร์เนี่ยจะมีการติวเข้มตลอด
ว่าคู่มวยแต่ละนัดแต่ละนัดออกมาเป็นยังไง
ตั้งแต่ยกที่หนึ่งประเภทชูมือปุ๊บมีคนชี้กลับทันที
คู่นี้ไม่รู้เป็นยังไงลองแล้วร้องหรือเปล่านะพี่ปาก
ชนะได้สวยสดงดงามหรือว่าชกแล้วติดตานะครับ
เพียงไฟล์แรกครับกับการมาโชว์ในศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้

ชนะคะแนนยอดขุนพลวอยืนยงไปสวยสดงดงามครับ
คู่ที่สองพักกันสักครู่